อย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่นว่าครับก็คือว่า ถ้าตำรวจเอะใจ ในการตาย ของแต่ละศพแต่ละศพที่ผ่านมา
โดยเฉพาะศพที่มีลักษณะการตายแบบที่ไม่น่าจะเป็นการตายธรรมชาติ
แล้วตำรวจเริ่มทำสำนวนให้เป็นเริ่มทำคดีเข้าไปจับเรื่องนี้
คุณแอมก็ คงไม่มี ปัญญาที่จะมาทำร้ายมาฆ่าใครต่อใครตายเพิ่มอีกหลายคน
ฉะนั้นประเด็นนี้ในบางแง่มุมก็คิดกันว่าเอ๊ะ ตำรวจได้ทำได้ทำหน้าที่ที่ว่านี้
หรือเปล่า ทำไมถึงไม่ทำ
เพราะว่าปล่อยให้ตายแล้วก็นำศพไปวัดไปสวดไปเผาตามปกติ
แล้วก็จบเรื่อง ไม่มีเอใจว่าเป็นความตายผิดธรรมชาติ
เพราะถ้าเป็นการตายแบบธรรมชาติก็จะนำไปสู่การชันสูตรพลิกศพ
เพื่อให้ทราบเหตุและพฤติกรรมที่ตาย
แล้วถ้าตำรวจทำอย่างนี้ก็จะไม่มีคนถูกวางยาศพแล้วศพเล่า
ผมจะคุยเรื่องนี้กับ อดีตนายตำรวจที่ทำงานด้านสืบสวนสอบสวน
มายาวนาน พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร
เลขาธิการสภาปฏิรูป เพื่อการยุติธรรม
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ

ฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินครับ

ในฐานะอดีตนายตำรวจที่อยู่กับงานสืบสวน
พันตรวจเอกวิรุธ เห็นข่าวนี้ตามข่าวนี้แล้วท่านคิดยังไง
ครับในส่วนของผมเองเนี่ย
ผมตั้งคำถามนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ เอ่อ อืม
ตั้งสิบกว่าศพเนี่ยตอนนี้ก็สิบสี่แล้วใช่ไหมครับ
หรืออาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
พูดตรงเลยครับว่ามันก็สะท้อนถึง
ความไม่มีประสิทธิภาพของงานสอบสวน
ของตำรวจเนี่ยนะตั้งแต่เกิดเหตุ
รายแรกเนี่ยนะฮะถ้าปฏิบัติตามกฎหมาย

ตามปวิอาญาว่าด้วยการชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะฮะ
มันก็จะยับยั้งไม่ให้เกิดอาชกรรม
ไม่เกิดการกระทำรายที่สองที่สามที่สี่ได้
แต่ประเด็นที่ว่าเขาได้กระทำหรือเปล่า

บทบัญญัตินะฮะของกฎหมายปวิยานะฮะที่จะเป็น
หลักประกันความตายของบุคคลนะฮะ

ใครกระทำก็ต้องรับโทษก็คือ
บทบัญญัติว่าในการชนะสูตรพลิกศพนะฮะ ครับ

เขาบอกว่าถ้าเมื่อมีเหตุอันควรสงสัย
ว่าตายผิดธรรมชาติ นะฮะ ครับ

แทรกตรงนี้นิดหนึ่งแทรกตรงนี้นิดหนึ่ง
ว่า ถ้าตำรวจเขาอ้างว่ามันไม่มีเหตุควรสงสัย
ญาติผู้ตายก็ไม่มีใครสงสัย
ฉะนั้นเมื่อไม่มีใครสงสัยก็เอาไปทำบุญทำกุศล
เอาไปสวดเอาไปเผาก็จบกันไป
ถ้าเขาจะอ้างอย่างนั้นเนี่ยพอฟังได้ไหม
แล้วข้อเท็จจริงในเมื่อแล้วมาดำเนินคดีกันได้อย่างไร
มาดำเนินคดีย้อนเนี่ยแสดงว่าข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ตายตามธรรมชาติ
นะฮะแล้วตอนนั้นมันไม่มีเหตุอันควรสงสัยจริงหรือหรือไปถือหลักแต่ว่าญาติไม่ติดใจนะ
เจ้าพนักงานรัฐก็ไม่ติดใจเรื่องความตายเรื่องของการสอบสวนเป็นเรื่องของเจ้าพนักงานรัฐ

นะฮะถ้าเราเอาญาติเป็นหลักเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ ครับ

ญาติอาจจะไม่มีเวลาที่จะคิดจะอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นตำรวจนะฮะโดยเฉพาะพนักงานสอบสวน
ว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐ
ในเรื่องที่จะต้องตรวจสอบควบคุมให้
ตายผิดธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่ครับ

ในระเบียบปฏิบัติเนี่ย

ตำรวจจะต้องไปแจ้ง

แล้วถ้าคนที่เป็นหมอไม่อยู่ใน
จังหวัดตำรวจก็ต้องไป

ในการดำเนินการอะไรต่างเนี่ย

แล้วเรื่องนี้เรื่องแบบนี้น่ะ ไม่มีเจ้าภาพที่จะมีค่าใช้จ่าย
สุดท้ายฝ่ายตำรวจจะต้องเป็นฝ่ายออกเงิน
ในที่สุดก็คือ ให้ตายเองโดยตายเป็นธรรมชาติ
ไม่ต้องเป็นคดีไม่ต้องชันสูตรพลิกศพ มันง่ายกว่าเป็นไปได้ไหม
อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งครับเรื่องค่าใช้จ่ายในการส่งศพไปผ่านะครับ
แต่ขอเรียนเลยว่าการสอบสวนประเทศเราเนี่ยนะถ้าพูดแบบที่ผมพูดอยู่เสมอเนี่ย
มันล้มละลายนะครับอาจารย์สุภาพครับ
คือพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะเขาเอาง่ายเข้าว่าเอาสะดวกเข้าว่านะครับ

ตัวเองก็นะฮะแล้วหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ภูมิกับสถานีก็ดีเหนือไปกว่านั้นผู้การอะไร

เอาถามง่ายว่าถ้ารายแรกเนี่ย

ก็เห็นไหมฮะว่าวิธีปฏิบัติจะต่างกัน

นี่เรื่องของพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาไม่ได้รับการดูแลให้เขามีขีดความสามารถ

ถ้ายิ่งส่งศพไปผ่าเนี่ยเพราะว่าการผ่าศพไม่ใช่ทำที่จังหวัดนะครับอาจารย์สุภาพ
การผ่าศพต้องไปที่โรงพยาบาลศูนย์เช่นขอนแก่นบ้างที่อุบลบ้าง
สงขลาบางทีอยู่ห่างไกลสองสามร้อยกิโล
แต่กรณีนี้ว่าจะผ่าศพในสำนวนชนะสูตรพลิกศพผมยังไม่แน่ใจเลยว่าทำกันหรือเปล่า
เพราะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าทำสำนวนชนสูตรพลิกศพนะฮะ
มันจะต้องชี้นะฮะเหตุที่ตายได้ชัดเจนกว่านี้นะฮะ
โดยเฉพาะเมื่อแพทย์ลงความเห็นแล้วพนักงานสอบสวนก็ต้องมาดู
พฤติการแวดล้อมประกอบด้วยเพราะว่าคนที่จะชี้ว่าตายเพราะอะไร
คือพนักงานสอบสวนนะครับไม่ใช่แพทย์ ครับ
เพราะแพทย์นี้เขาจะวินิจฉัยเฉพาะตัวศพ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะเห็นสิ่งแวดล้อม
ปวิทยาก็บรรยัติไว้อย่างนั้นนะครับ
บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเขาทำเต็มที่แล้วถ้าทำเต็มที่มันก็ต้องไม่มีปัญหาถึงขนาดสิบกว่าศพที่ไม่ได้ชันสูตรพลิกศพหรือไม่ได้ชี้เหตุแห่งการตาย นะฮะ ครับ บาง
บางศพเนี่ยผมดูในข่าวนะ คือศพเป็นศพที่ผิดปกติเช่นทั้งเนื้อทั้งตัวเป็นสีม่วงคล้ำไปหมด
คนเป็นลมตายเนี่ยมันไม่น่าควรเป็นแบบนี้อย่างนี้เนี่ย ทำไมตำรวจไม่เอะใจนี่ถ้าตั้งคำถามย้อนหลังนะ ทำไมตำรวจไม่เอะใจ
ไม่ต้องชัดเจนว่าตายผิดธรรมชาตินะเมื่อมีเหตุอันควรสงสัย คนอายุสามสิบสี่สิบอะไรก็ได้เดินไม่ดี
พ่อแม่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรอยู่ดีก็ล้มตายไปกลางถนนหนทาง
ตำรวจไม่สงสัยเหรอฮะต้องสงสัยอยู่แล้วนะ
แต่ทีนี้เราไม่รู้นะฮะว่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นเขาปฏิบัติอย่างไร
แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็สอบปากคำยากไม่ติดใจไม่ติดใจ
แต่ละข้อเท็จจริงญาติจะไม่ติดใจจริงหรือถูก
จำใจต้องไม่ติดใจผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืมอืมแต่ใน ความหมายของท่านก็คือว่านะฮะก็เป็น
ถ้าคดีแรกที่เจอที่เจอถูกวางยา
เป็นคนมีตังค์เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเป็นคนที่มีศักยภาพ
แล้วเป็นข่าวขึ้นมาเผลอก็จบถูกจับไปตั้งแต่คดีนั้น
ไม่มีโอกาสที่จะมาวางยาศพที่สองศพที่สามมาจนถึงศพที่สิบสี่
สิบห้า ได้ ครับใช่ครับแน่นอนครับแน่นอน
นะฮะก็จะต้องมีการชนะสูตรพลิกศพนะฮะแล้วก็ทำอย่างละเอียดมีคุณภาพ
อาจจะต้องผ่าศพนะครับการผ่าศพก็เป็นนะฮะอำนาจของพนักงานสอบสวนนะครับ
ในการที่จะส่งไปนอกจากแพทย์นิติเวชครับเชิญนะ
ถ้าผ่าศพได้แล้วพบว่าเป็นการวางยาเนี่ย ก็ต้องดำเนินคดีกับ
ต้องไปสืบคนที่เกี่ยวข้องคนที่ใกล้ชิดไปไหนมากินอาหารมื้อสุดท้ายเมื่อไหร่
ไปกินกับใครไปกับถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น
ยายแอมนี่ก็ถูกจับเสียตั้งแต่คดีแรกแล้ว
ใช่ครับอย่างน้อยเขาก็ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าถ้าถูกวางยามันก็ต้องเป็นเรื่องของการถูกฆ่า
พอถูกฆ่าก็ต้องไปหาว่าใครฆ่าใครฆ่า

พันธบริกวิรุธสรุปว่านี่เป็นความบกพร่อง ของพนักงานสอบสวน
ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตแต่ละลายแต่ละลายมาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับมันแน่นอนนะครับแน่นอนเลยนะครับ
เพราะว่าต้องไปย้อนดูว่านะฮะในสิบกว่าศพสิบสี่ศพหรืออะไรกันเนี่ย
ได้มีการทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพอย่างสมบูรณ์ไหม นะฮะ ครับ
หัวหน้าสถานีผู้การผู้บัญชาการผบตรก็ไม่ได้ดูแลเรื่องเรื่องนี้ให้มันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นะฮะ จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นมาก็พยายามจะอะไรนะฮะพยายามจะครับ เอาละ
ไปสืบค้นคดีมาซึ่งทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบว่าเขาเริ่มคดีย้อนหลังไปด้วย

เอาละขอบคุณนะฮะท่านพันธุรกิจวิรุธครับ

อ้าวนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ